คุณผู้ชมค่ะในช่วงโควิดช่วงก่อนเนี่ย
เราก็ได้ค้นพบนะว่าเฮ้ยบางคนมีความสามารถที่หลากหลาย
บางคนสามารถทำอาหารได้นั่นสิบางคนสามารถลุกขึ้นมาเต้นได้
รู้ว่าตัวเองมีทักษะอะไรก็ขุดออกมา
แต่อย่างคนนี้ค่ะสาวยายาอุรัสยา
หยิบจับอะไรก็ดูดีไปหมดนะคะ
เป็นโมเดลในโซเชียลไปแล้วนะสำหรับยายาอุรัสยานะคะ
ก่อนหน้านี้จำได้ไหมปรากฏการณ์ต้นไม้ฟีเวอร์
ยาย่าเนี่ยไปถ่ายรูปกับต้นไม้จนหลายคนเนี่ยโอ้โหฮิตตามตามกันดูสิ
พอแล้วนะรูปต้นไม้เนี่ยซื้อไม่ได้แล้วต้นไม้
ราคาขึ้นไปเป็นหมื่นนะเอาเรื่องจริง
ก็เพราะว่ายาย่าจนมีกระแสออกมาบอกว่า

ซึ่งรูปเหล่านี้นะคะบางรูปเนี่ยคุณผู้ชม
มาจากฝีมือการถ่ายภาพของพี่แบรี่

เองซึ่งพี่แบร์เนี่ยเขาอินมากชอบมาก

แล้วก็ฝึกหัดถ่ายกล้องฟิล์มมาเยอะเลย
มันก็เลยมีมุมติสให้แฟนได้ฟินกันสมใจ
ยาย่าเองก็ปั๊วนะจ๊ะผัดกันถ่ายผัดกันโพสต์ค่ะ
พี่แบร์เนี่ยถึงกับต้องเอาภาพที่ยายาถ่าย
มาอวดฝีมือกันสักหน่อยอันนี้ยายาเป็นคนถ่ายหมดเลย
นี่เฟรมนี้ยายาก็ถ่าย สวยนะกล้องฟิล์มอะ
ใช่คือภาพมันดูดีไปหมดกล้องฟิล์มเนี่ยเขาบอกว่าเป็นกล้องที่ถ่ายยาก
ถ้าเกิดว่าเรา กล้องฟิล์มเหมือนกัน รูปนี้ด้วยปะเนี่ย
รูปนี้ยายาก็ถ่ายพี่แบร์เองก็เอาไปโพสต์นะจ๊ะ
คือก็เข้าใจนะคนหล่อมันก็ต้องมีมุมแบบนี้บ้างล่ะ

รูปนี้ขึ้นมาฉันถึงกับสตันเลย
เพราะว่าพี่ณเดชน์เขาดูสบายมากน้องยายาในลุคแบบสบายจะเป็นยังไง
มันใช้ความคลาสสิกนะคะกว่าจะเล็งกว่าจะอะไรด้วย
แล้วที่สำคัญคู่นี้เขาถ่ายด้วยอะไรรู้ไหมคะ
เขาถ่ายด้วยใจค่ะ

อะไรนะ คะ ไม่ จ เอาใจ แฟนคลับด้วยนะ เออ

ยาย่าเล่าข่าวมาประมาณ สามพันสี่
หมื่นล้านปีก็ยืนยันคำเดียวว่า

เมื่อไหร่จะตกลงปลงใจสักทีนึง
ชวนพี่แจ๊คด้วยละกันนะคุณผู้ชมค่ะ
เดี๋ยวขอส่งเข้าประกวดอีกคู่นึงได้ไหม
คู่นี้ก็มีความสามารถในการถ่ายภาพเหมือนกัน

ชอบเก็บโมเมนต์แบบหวานของแฟน
คู่นี้เขาออกทริปกันบ่อยนะคะ

ก็จะได้รูปสวยแบบนี้คุณผู้ชมค่ะ
ตอนแรกฝ่ายชายก็ถ่ายรูปให้ฝ่ายหญิงก่อน

พักหลังดิฉันแอบเห็นนะ
ฝ่ายหญิงขอโชว์ฝีมือบ้าง

ฝ่ายชายก็เอ่ยปากชมสั้นว่า

ก็ผัดกันถ่ายรูปแบบนี้แหละ

แล้วก็มีแบบรถบงรถบ้านไปออกทริปด้วยนะ
จ๊ะก็รอรูปคลิปต่อไปแล้วกันนะคะ หน้าชัดหลังเบลอแต่เธอคือคนที่ใช่
แต่เราต้องทำเป็นนำเสนอให้มันดูดีออกมาข้างนอก
มาที่หน้าแจ๊กกะลีนหน่อยจ้ะแต่ขอหน้าเนี่ยเบอร์ข้างหลังชัดเลยนะ

นี่กับหวานใจแจ๊กกะลีนอีกแล้ว
อย่างนี้ค่ะคุณผู้ชมด้วยความที่หมากเนี่ยเขาชอบเที่ยวเหนือไง
เวลาเขากลับบ้านทีเขาหิ้วแฟนเขาไปด้วย
ถ่ายรูปมาแต่ละทีคุณผู้ชม
เรียกว่าเป็นคู่ที่ถ่ายรูปแล้วปังมาก
แต่ละรูปคนกดไลค์เยอะมากจริงดูดิ

ไม่ได้ไม่ได้เขาก็ต้องห่วงสิคะ คุณ ต้องมานี่
หน้าชัดหลังเบอร์และความคลาสสิกของฟิล์มคือแบบ

พอไม่ชัดแล้วมันก็คือแบบเราต้องค้นหาเข้าไปลึกข้างในว่า
เขากำลังสื่อสารอะไรนี่

เหมือนประหนึ่งว่าเป็นคนเล่นกล้องฟิล์มด้วยตัวเอง
ดูดาราเขาถ่ายบ่อยแล้วเราก็อิน
ไงเพราะว่า แต่ช่วงนี้ดาราเขาอินเรื่องกล้องฟิล์มกันเยอะพี่แจ๊ค

เรียกว่าหวานจริงคู่นี้ไม่แพ้สองคู่แรกเลยล่ะค่ะ
ใช่แหมพวกพี่มากันเป็นคู่

หลงไหลในเรื่องของกล้องฟิล์มด้วยเหมือนกันนะ
เอาตั้งแต่รุ่นหลักพันไปจนถึงหลักแสน

อาจจะไม่ได้แชะคนรู้ใจเหมือนใครเขา
แต่ดูมุมแคนดิตของสาวสุดฮอตแบ็คพิ้งกันไปก่อน

ซ่าเนี่ยเขาจะชอบถ่ายภาพอาหงอาหาร

ใช่เพราะเขาเลี้ยงอยู่เขารัก

เขามีแฮสแท็กแบบส่วนตัวของเขาด้วยนะ
แล้วดิฉันชอบไปกดดูปรากฏว่าก็จะมีรูปแบบ

จากแฮชแท็กของลิซ่านี่แหละเนาะ แล้วมัน

เพราะว่ามันไม่ได้ตั้งใจโพสต์ไงคุณผู้ชม

เขาทีเผลอเขาก็ยังดูน่ารักนะคะ

ที่เป็นแบบช่างภาพถ่ายให้พวกพี่ดูนะคะ